พาคุณผู้ชมไปดูภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งที่นครปฐมนะคะ
คือมีกลุ่มนึงเขาก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวปรากฏว่ากินเสร็จจะเรียกเก็บเงิน
เรียกคนที่เขามาเก็บเงินแล้วบอกว่าเนี่ยในชามก๋วยเตี๋ยวอะ
มีไม้จิ้มฟันตกอยู่จะคิดเงินไหม ใช่อยู่ในชาม ไม้จิ้มฟันตก
แล้วมันใครทำตก ก็ใช่ไง จะคิดเงินไหม อ๋อเหรอ
แล้วเขาคิดไหมเนี่ย ไม้จิ้มฟันตกไม่คิดตังค์เลยเหรอ เขาไม่คิดตังค์
ชามที่ไม้จิ้มฟันตกเขาบอกเออไม่เป็นไรไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
เขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าก็เนี่ย ก็หักทิ้งลงไปในชามอะ
คือคงจะหาว่าไม้จิ้มฟันติดมาจากหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดจะให้เนียนนะต้องดึงขงดึงขนอะไรใส่ลงไปนะ
เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่มีผู้หญิงล้วงไปดึงขนหน้าแข้งใส่ลงไปในอาหาร
ผมเป็นเจ้าของร้านผมจะถามว่าก็คุณเพิ่งจิ้มฟันตัวเองแล้วโยนทิ้งเมื่อกี้หรือเปล่า

ไงเขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดไงแล้วก็โพสต์ให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เฟซบุ๊กนี้ชื่อว่าสุวัสดิ์แต่งตามพันธุ์ครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตติดกับคลองชลประธาน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถึงร้านเลยครับ
ไปตามเรื่องนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอกับนางสาวปริชัดแต่งตามพันธุ์เป็นน้องสาวเจ้าของร้านนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าลูกค้าเรียกไปที่โต๊ะ

แล้วก็บอกเธอว่าเจอไม้จิ้มฟันในชามก๋วยเตี๋ยวจะคิดเงินไหม
เธอบอกเธอรู้อยู่แล้วนะว่าถูกหลอกอะ ครับ
แต่ก็เอานะช่างมันไม่คิดเงินก็แล้วกันไอ้ชามนี้
แต่ชามอื่นคิดนะ ยกเว้นไอ้ชามที่มีไม้จิ้มฟัน อ่า

แต่ไอ้ลูกค้ากลุ่มนี้ก็ยังทำหน้าแบบไม่พอใจ
เหรอก๋วยเตี๋ยวเรือชามนึงมันจะกี่บาท
คิดเงินเสร็จลูกค้ากลุ่มนี้ก็เดินออกไปจากร้าน
เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
คือเขาทานเสร็จแล้วแล้วเขาก็มาแจ้งว่า
น้องครับ ก๋วยเตี๋ยว ชามพี่มีไม้จิ้มฟัน

ซึ่งโดยปกติไม้จิ้มฟันจะลงไปอยู่ในชามก๋วยเตี๋ย
แล้วหักเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ

งั้นชามที่มีไม้จิ้มฟันเนี่ยไม่คิดเงินค่ะ
คือก็ขอคิดเงินไปคือเขาก็เหมือนแบบ
มีเหมือนแบบท่าทีเหมือนแบบไม่ค่อยพอใจไหมอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่เจอมาทานจนหมดแล้วเพิ่งจะมาเจอ
กินจนหมด นั่นไงเออตลก ทีเนี้ยค่ะเจ้าของร้าน ฟันหักด้วย
แล้วก็เป็นคนที่โพสต์คลิปนะคะนายสุวัสดิ์แต่งตามพันธุ์ก็เลย
บอกว่าจากการสังเกตในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะลูกค้า
กลุ่มเนี้ย มีพิรุษตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านเลยนะ อืม
คือเหมือนเตรียมการกันมาล่วงหน้าคงไม่รู้ว่าร้านติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
แล้วก็นี่ไงมันเห็นชัดหมดทุกอย่างนึกออกป่ะ ชัดเลย
พอหลังเกิดเรื่องเนี่ยเขาเลยตัดสินใจเปิดดูหน่อยก็แล้วกัน
อยากรู้ความจริงอ่าแล้วก็โพสต์คลิปนี้ครับ
ลงเฟซบุ๊กจะได้เป็นอุทาหรณ์กับร้านอื่นแต่ร้านนี้เขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเอาความนะ
ครับแต่มันเห็นหน้าชัดแล้วอะค่ะ โอ้โหนี่ทุกคนเลยทุกคน
หน้าทุกท่านทุกท่านอ่า
ทั้งหมดหกคนแต่ท่าทีที่มีพิรุษเนี่ยก็จะเป็นทั้งครอบครัว
ก็ทั้งครอบครัวเลยทั้งหกคนก็จะมีการแบบเหมือนพูดคุยกันก่อน
มีการเตรียมการว่าให้คอยระวังนะว่ามันจะมีพนักงานหรือมี เจ้าของร้านเนี่ย
มองไหมคอยมองไหมจริงแล้วเราไม่รู้จักเป็นลูกค้าขาจร
เราไม่รู้จักโดยโดยไม่เคยมีปัญหากันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เรื่องการจบก็คือไม่ได้แจ้งความไม่ได้ดำเนินการอะไร
เพราะว่าเราแค่แจ้งเตือนฝากเตือนภัยสำหรับร้าน อาหาร
ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปโดยที่ว่าที่บางร้านไม่มีกล้อง
แล้วอาจจะตกเป็นเหยื่อของบุคคลกลุ่มพวกนี้ครับ อืมก็อย่างที่บอกแหละว่า
เตี๋ยวเรือชามนึงก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับคุณอย่าไปโกงเขาเลย
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ทำมาหากินนะคะก็ทีเนี้ยพอคลิปเนี้ยถูกโพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก
เห็นหน้าทุกคนแบบนี้คนเป็นญาติพี่น้องเขาอับอายนะ
คุณแบบโอ้หักไม้จิ้มฟันทิ้งลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวอะ คือจะโทษคนเดียวไม่ได้นะ
คือดูจากลักษณะแล้วเนี่ยรู้กันทั้งโต๊ะนะใช่คงตั้งใจว่า
คงไม่คิดเงินทั้งโต๊ะหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่คิดแค่ชามที่มีไม้จิ้มฟันอะ
จับได้นี่ต้องเอาไม้จิ้มฟันทิ้มเหงือก คงไม่รู้สึกอะไร
อยากจะรู้เหตุผลยังเลยเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออ แปลกมากนะคะ